คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นในเซเว่นที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวแปลกแล้วก็ยังเอาอาวุธแปลกมาด้วย
ไม่ว่าจะเป็นธนูแล้วก็ลูกดอกลูกธนูก็สะพายมาเลย
รวมถึงอาวุธปืนเข้ามาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
จากนั้นพอมาเจอพนักงานที่เขากำลังจัดของที่ชั้นที่เชลล์อยู่นะฮะ
เอาปืนขึ้นมาขู่พนักงานวิ่งหนีทันทีเลยนะครับ
ข่าวนี้กลายเป็นข่าวแปลกที่เขาบอกว่าโจรรายนี้เป็นโจรโรบินฮูดหรือเปล่า
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเราจะได้เห็นรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าเซเว่นอีเลฟเว่น
และทีนี้เห็นที่เขาสะพายไหมคุณหมวกกันน็อกยังใส่เลยเสื้อคลุมก็ใส่ ใช่
แล้วก็เนี่ยข้างหลังก็มีลูกดอกลูกธนูแล้วก็ถือคันธนูมาส่วนมือขวาถือปืน
เมื่อกี้พอมาเจอพนักงานหญิงของเซเว่นนะปรากฏว่าเอาปืนมาจี้
พนักงานวิ่งหนีเลยคุณ พนักงานต้องหนีตายแล้วฮะ วิ่ง เข้าไปหลบในห้องอะ อืมตกใจ สิ เอ
แล้วก็โจรรายนี้ได้อะไรไปบ้างจากเซเว่นสาขานี้รู้ไหม
ได้ไส้กรอกได้ไส้กรอกไปหกถุงเท่านั้นเอง
โอ้โหแต่เมื่อเราได้ดูคลิปกันแล้วได้เห็นวงจรปิดกันแล้ว
หลายคนมีคำถามโอ้เขาเอาอาวุธปืนอะไรมามากมายนะครับ
และตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้ทันท่วงทีเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่น
ในตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ
ช่วงเที่ยงคืนครึ่งของวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาธแล้วก็สพเมืองชัยนาธ

แล้วก็นี่พนักงานสาวเซเว่นนะคุณตกอกตกใจ
ตอนที่นักข่าวไปสอบถามไปพูดคุย
ใช่นะฮะเธอตกอกตกใจนะฮะ
เอาเป็นว่าตำรวจตามจับผู้ต้องหาได้

อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดชัยนาธนี่แหละครับ
ตำรวจเข้าจับกลุ่มได้ที่บ้านพักนะฮะ
ตรวจพบของกลางเป็นปืนไฟแชค
ปืนที่ใช้ขู่ปืนไฟแชคสีดำ
คันธนูสีดำพร้อมด้ำจับสีน้ำเงิน
นี่คันธนูของดีเลยนะคุณนะ
แล้วก็ลูกธนูในกระบอก
ลูกธนูเนี่ยก็ของดีแล้วนะคุณ
ยังสงสัยอยู่เขาเอาอาวุธเหล่านี้มาจากไหน

หรือว่าเป็นคนเอาไปฝึกซ้อมธนูเนี่ย
คุณดูลูกดอกอย่างดีนะครับ
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ตรวจยึดได้ก็คือไส้กรอกฮะ
ที่หยิบฉวยไปจากร้านเซเว่นนั่นแหละครับ

ซึ่งตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ป่วยจิตเวช

แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยกินยาตามเวลา
จึงเกิดอาการกำเริบแล้วมาก่อเหตุนะครับ
ตำรวจคุมตัวส่งไปตรวจสอบอาการป่วย
พร้อมแจ้งข้อหารักทรัพย์และข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว

หรือว่าเป็นคันธนูเป็นลูกธนูเนี่ย

อันนี้ต้องอยู่ในสำนวนการสอบสวนของตำรวจแล้วล่ะ

เรื่องของอาวุธที่นำมาใช้ด้วยนะครับ

เดินทางไปพบกับน้องพนักงานสาวเซเว่น
ก็คือนางสาวอาริยาตั้งใจ

หนูไม่กล้าไปเข้าเวรเข้ากะที่เซเว่นเลย

เหตุการณ์วันนั้นมันยังติดตามมันยังฝังใจอยู่

เวลากลางคืนเห็นอะไรแว๊บไม่ได้เลย

นอนไม่หลับจริงทุกอย่างมันฝังใจไปหมดเลยนะครับ

จู่คนร้ายเดินปรีเข้ามาตอนแรกนะ

แต่พอปรีเข้ามาประชิดตัวเธอชักปืนออกมา

แล้วปกตินะนะดูข่าวเห็นว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่คิดคุณสืบสกุลว่าจะมาเจอกับตัวเอง

ฟังเสียงเธอที่ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะฮะ

พอวิ่งไปข้างหลังได้ปุ๊บต้องล็อกประตู
แล้วก็ ให้พี่ที่อยู่ด้วยกันแบบล็อกประตูอยู่กันข้างหลังไปก่อนเพื่อ
เราก็ไม่รู้ว่าปืนจริงหรือเปล่าแต่เห็นเป็นปืน
ยังไงใครก็ต้องกลัวเนาะใช่ค่ะไม่ ไม่รู้ เลยปืนจริงปืนปลอมหรืออะไร
แต่คือแบบเห็นแล้วว่าเป็นปืนเราต้องวิ่งก่อน ค่ะ
หลังจากนั้นเขาใช้เวลาประมาณกี่นาทีเขาถึงออกไปครับ
พอหนูล็อกล็อกประตูข้างหลังเสร็จปุ๊บ
ใช้ประมาณไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม นาทีอะค่ะเขาก็เดินออกไป
ก็ตามนั้นเลยเอาไปแต่ไส้กรอกอย่างเดียวเนาะ

โอ้นี่แหละฮะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดไปข้ามวันนี้เอง

บอกกลัวมากเลยตอนนี้กลัวจริง
แล้วก็ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
แม้ว่าจะมารู้จักข่าวว่าตัวของผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยก็ตามนะครับ
เพราะเท่าที่ทราบมาครั้งนี้ไม่ใช่การก่อเหตุครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาขโมยของไปแล้ว

ถ้าหากคนร้ายป่วยจริงก็อยากให้ได้รับการดูแลคุณ
ไม่ใช่ออกมาก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแบบนี้นะครับ
กลายเป็นฉายาเลยโจรโรบินฮูดเอาธนูมาด้วย
ค่ะแหมชื่อของเขานี่ก็ไม่ธรรมดา

หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องให้เรื่องนี้ให้ตำรวจสืบต่อด้วยนะคะทีนี้